ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่มันสืบเนื่องมาจากกรณีการเดินทางกลับเข้าประเทศ
ของกลุ่มคนไทยที่เขาบอกว่าเขาก็มาช่วงรอยต่อ
ก็ในช่วงเวลานั้นเขาก็ห้ามว่าสายการบินคนต่างประเทศที่จะเดินทางมา
มาถึงเนี่ยยังไงต้องกักตัวนะ ต้องกักตัวสิบสี่วันค่ะ
หลังจากนี้จะห้ามแล้วใช่ไหมเขามีคำสั่งไปแล้วแหละว่าห้าม
ไม่ได้ปิดประเทศนะฮะชะลอการเดินทางเข้าประเทศชั่วคราว
แต่มีกลุ่มหนึ่งที่มาในคืนวันศุกร์
แล้วก็เนี่ยครับ ลักษณะก็เหมือนกับว่า เขาก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงเขาจะยังไงต่อ
คือเขามาถึงตั้งแต่ประมาณสักเกือบสี่โมงเย็น
แล้วก็กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ชี้แจงให้เขาชัดเจนว่าเขาจะต้องไปอยู่ตรงไหนทำอะไรแบบไหนยังไง
ก็เลยเหมือนเจรจาค้างเติ่งกันอยู่สี่ชั่วโมงที่สนามบิน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารมาช่วยเจรจา
อ่าแล้วก็ตกลงอะกลับไปแต่คุณไปกักตัวอยู่ที่บ้าน อืม
สี่ทุ่มกว่าแล้วพ้นเวลามันเลยเวลาแล้วมันเข้าสู่เวลาเคอร์ฟิลล์แล้วไม่เป็นไร
คุณก็เอาเอกสงค์เอกสารแล้วก็ชี้แจงเจ้าที่ตามด่านต่างที่เจอ ค่ะ
คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะ เป็นดราม่าเลยค่ะเพราะว่ามันยังมีอีกหลายไฟล์ทที่บินตามลงมาหลังจากกลุ่มคนนี้ค่ะ
แล้วไฟล์ทหลังเนี่ยคือโดนส่งไปกักตัวที่สัตหีบหมดเลย
เขาก็มองว่าอ้าวทำไมสองมาตรฐานทำไมกลุ่มนี้ได้กลับบ้าน
แต่ตอนนี้เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ
ไฟล์หลังที่มาเขาต้องไปสู่ระบบการกักตัวสิบสี่วันแล้ว ใช่ค่ะ
แต่กลุ่มนี้ตามเจอหมดแล้วนะฮะวันต่อมาก็มารายงานตัวครบหมดแล้ว
ทั้งในส่วนของรายงานตัวที่จังหวัดของตัวเองก็มี ค่ะ
มาที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิก็มีนะครับก็เข้าสู่การกักตัวหมดแล้วนะฮะ
แต่วันนี้ครับนายรัฐมนตรีกำชับอีกครั้งทุกหน่วยงานบอกว่า
เหตุการณ์แบบคืนวันศุกร์ต้องไม่เกิดขึ้นอีกอืม
ใครที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะฮะเป็นช่วงเวลารอยต่อ
ที่ไม่ได้ชะลอการเดินทางเข้าประเทศเนี่ยต้องกักตัวนะครับอ่า
ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนไทยที่เดินทางกลับมาในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
สามเมษายนมารายงานตัวครบหมดแล้วนะครับ ทั้งที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ของจังหวัดที่ตัวเองอยู่แล้วก็ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปเข้าสู่ระบบการกักตัวสิบสี่วันเรียบร้อยแล้ว
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ในการประชุมวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายรมนตรี
กำชับทุกฝ่ายว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ต้องคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าประเทศไทยอย่างเข้มงวด
หากใครไม่ปฏิบัติตาม จากนี้ไป จะไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าประเทศอีก
เมื่อวานก่อนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ให้มีการทำงานกันอย่างบูรณาการกันแล้วอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก
แล้วพอมีคนเข้ามาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเข้ากระบวนการในการกักตัวหรือว่า
แน่นอนครับ แน่นอนทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ท่านนายกสั่งการ Quarantine หรือเปล่า
ถ้าท่านไม่มีใบนี้และท่านไม่ขอที่จะอยู่
ท่านก็ต้อง ไม่ได้การเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับก็ต้องอยู่ที่ที่ท่านอยู่กันไปก่อนนะครับ
ผู้โดยสารในคืนวันศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ
กรณีที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคน
มีหกสิบห้าคนไปรายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะฮะก็จังหวัดที่เขาอยู่อะนะ
ว่าสถานที่ราชการที่เขาใช้เป็นสถานที่กักตัวเรียบร้อยแล้ว
นี่นะฮะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดต่างนะครับตามภาคต่างเนี่ย
แล้วก็ถูกนำตัวไปกักตัวตามระบบในโรงแรมที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวสองแห่ง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่วน เมื่อวันศุกร์ที่มีข่าวว่าในกลุ่มผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ว่าอายุไม่ถึงสิบแปดนะคะ
แล้วก็ออกไปด้วยต้องไปตามกันกลับมาเนี่ย
แล้วก็ย้ำว่านักเรียนทุกคนได้ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ในการปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเข้มงวดมาโดยตลอดอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้มีเที่ยวบินที่เข้ามาในไทยอีกสองเที่ยวบินนะครับ
เป็นจากมาเลเซียห้าสิบเอ็ดคนกาต้ามาสี่สิบเจ็ดคน
ก็ผ่านการคัดกรองแล้วก็นำตัวเข้ากักตัวเรียบร้อย
ใช้เวลาทั้งหมดขั้นตอนต่างก็ประมาณไม่ถึงสามชั่วโมง
หลังจากที่ก็เข้าอกเข้าใจกันแล้วว่าขั้นตอนระเบียบต่างเป็นยังไง
คนไทยที่ยังติดค้างอยู่ที่ต่างประเทศตอนนี้ก็มี
เพราะว่าบางคนเข้ามาจากสนามบินมาจากประเทศที่เขาต้องไปแวะไปเปลี่ยนเครื่อง
แล้วอ้าวตกลงทางนู้นเขาชะลอการเดินทางเข้า
ค่ะเพราะตอนนี้ไทยเองก็ห้ามเที่ยวบินเข้าถึงวันที่หก อ่าเนี่ยฮะ
ทางการไทยก็เลยแจ้งไปแล้วก็มีอยู่หลายร้อยคนอยู่นะครับ
บอกว่าก็ขอให้รอขั้นตอนหน่อยนะเดี๋ยวจะดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ

หลัดกรุงเทพมหานครวันนี้ได้สั่งให้เตรียมศูนย์ในการที่จะ
เฝ้าระวังและกักตัวผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศด้วยกลับจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพจะใช้โรงแรมบนถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อกักตัวแล้วก็เฝ้าระวังจะสามารถรองรับผู้กักตัวได้เจ็ดร้อยห้องด้วยกัน
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปตรวจเยี่ยมศูนย์กักกัน
เฝ้าระวังผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ
โรงเรียนการบินกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครนายก
หลังจากกองทัพอากาศได้เปิดบ้านพักรับรองภายในโรงเรียนแห่งนี้
เพื่อรับคนไทยที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซีย

ที่นี่มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าคนนะครับ
ก็ให้ญาติของผู้ที่ถูกกักกันโรค

จากอยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็สุขสบายดี
ทีนี้หลายคนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปกักตัวที่บ้านมากกว่า
เพราะรู้สึกว่าอะหนึ่งมันเป็นบ้านเราเนาะมันสบายใจกว่า

เพราะว่าหลายคนกังวลใจ
ว่าสถานที่กักตัวที่รัฐจัดไว้ให้เนี่ย

อยู่แบบไหนนอนได้หรือเปล่า

ก็เลยเป็นกระแสออกมาว่าหลายคนอยากกักตัวอยู่บ้าน
ทีนี้กลุ่มคนที่เขาได้เดินทางไปกักตัวตามสถานที่ที่รัฐจัดไว้ให้
ทั้งที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็โรงแรมสองแห่งในกรุงเทพมหานคร

รีวิวสภาพการของตัวเองแล้วก็สถานที่กักตัว
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
สบายอะกินฟรีอยู่ฟรีสิบสี่วัน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่รัฐที่จัดสถานที่เตรียมพร้อมไว้รองรับ

เขารีวิวยันเมนูอาหารเลยนะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งที่ถูกกักตัวตามมาตรการเขาก็โพสต์ภาพเนี่ย
เขียนข้อความว่ากินฟรีอยู่ฟรีสิบสี่วัน
ขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความปลอดภัยของคนไทยที่กลับมาบ้าน

ค่ะ อันนี้กรุงเทพใช่ไหม อันนี้กรุงเทพอยู่ที่โรงแรม
แกนนะคะก็คือเอเลแกนสมชื่อจริงค่ะนอนสบายดูทีวี
เขาก็นำคลิปมาแชร์ให้เห็นสถานที่กักตัว
ห้องที่กักตัวแล้วก็มุมต่างในห้อง
เนี่ยค่ะครับก็เหมือนรีวิวให้ดูเลยแหละว่าอ่า
กักตัวที่นี่เป็นยังไงก็ดูแต่ละมุมเขาวางเตียงแบบไหน
มีน้ำไว้ให้จัดสถานที่ที่มันห่างกันให้มันเหมาะสม
แล้วก็มีแพนไปให้เห็นเชือกด้วยนะคะเป็นเชือกที่เจ้าหน้าที่เขาใช้ชักรอกส่งอาหาร
เนี่ยแบบนี้ด้านหลังตรงระเบียงอะค่ะคือเจ้าหน้าที่จะไม่เดินเอามาให้บนห้อง
เพราะการกักตัวคือคุณต้องไม่เจอกับใครเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะผูกกับข้าว
ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ชักรอกขึ้นมาให้คนที่อยู่ชั้นบนอ่า
เขาก็บอกว่าสถานที่กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
แม่เห็นแม่ก็ สบายใจ ครับอืมแล้วมีเสียงไหมไหนไหนลองฟังหน่อย
อันนี้เสียงเงียบนะ ก็เป็นภาพที่ถ่ายไว้ให้ดูตอนส่งข้าวกันนะคะ
ส่งกันเงียบเงียบ ส่งกันเงียบ อืม อยากไม่อยากเปิดเผยเสียงเนาะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกรายนึงค่ะถูกกักตัวเป็นครอบครัวเลย
ก็คือเดินทางกลับมาพร้อมกันทั้งลูกสาวและภรรยาก็โพสต์ข้อความกับภาพความเป็นอยู่
บอกว่าพวกเราเต็มใจทำตามกฎและยอมรับการกักตัวเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ครอบครัวนี้เขารีวิวอาหารเช้าให้ดูค่ะครับเขาบอกว่ากับข้าวมื้อเช้ามื้อแรก
เป็นเช้าวันแรกมีน้องทหารสุดหล่อมาส่งข้าวให้เราถึงหลังบ้าน
ก็คือชักรอกขึ้นมานะคะครับเขาบอกอาหารอร่อย
เป็นต้มจืดหมูสับสดน้ำคล่องคอฉละส่วนผัดกระเพราปลานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้โห เออคือบางคนอะเห็นโพสต์ต่างเหล่านี้เข้าไปคอมเมนต์บอกว่า
อร่อยกว่ากินมาม่าที่บ้านอีกอะ อยู่ดีกินดีกว่าเขาที่แบบอยู่ที่บ้านซะอีก
เอาอยู่สัตหีบด้วย เห็นทะลงทะเลด้วย คุณดู ใช่วิวทะเล
หมูเป็นชิ้นไก่เป็นชิ้นข้าวแน่นคืออิ่มน้ำสำราญ
ครบสิบสี่วันอยู่ต่อได้ไหม นั่นน่ะสิหลายคนก็บอกอยู่ต่อเลยได้ไหม
นี่นี่แกงจืด อันนี้คือมื้อเช้าของเขา
งจืดแล้วก็ผัดกระเพราปลาเมื่อสักครู่เป็นมื้อเที่ยง
แล้วมีพวกผลไม้มีของหวานให้ด้วยนะคะแล้วเขาก็บอกว่า
ไดอารี่คืนที่สองตื่นมามองออกไปแดดสว่างจ้าเห็นทะเลอยู่ติดกับห้อง
โอ้โหนี่เราอยู่ทะเลนี่นะประหนึ่งเหมือนมาตากอากาศนะคะ
เนี่ยคือบ้านพักมันสวยนะแล้วก็อยู่แบบสบายไม่ได้ลำบาก
ออกไปห้องอื่นก็เห็นพี่เจ้าหน้าที่ลำเลียงอาหารใส่ตะกร้า
ให้กับผู้เข้าพักชักเชือกขึ้นไปที่ห้องต่าง
อีกคนนึงเขาบอกวันแรกของผมเป็นข้าวหมูทอดกับแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
มีน้ำผลไม้มีน้ำปลามีพริกป่นให้ปรุงรสหมูเรียงชิ้นสวยบนผักด้านล่าง
ผมเห็นเป็นดีเทลที่ดูแล้วน่าสนใจมาก และที่สำคัญดีกว่ามาม่าและไข่เจียว ครับ
ที่บ้านของผมซะอีกครับ กรุ๊ปไลน์ของศูนย์ก็มีคนบ่นเหมือนกันนะคะ
บ่นเรื่องอาหารว่าอาจจะไม่ถูกปากอะไรใดแต่แม้เจ้าหน้าที่เขาก็อุตส่าห์เดินทางเอามาให้
เจ้าหน้าที่ต้องประจำอยู่ที่นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะไม่ได้หยุดไม่ได้พักกันเลย
แถมเขาบอกวันแรกกรุ๊ปไลน์เด้งไปห้าหกร้อยข้อความอะ เขาบอกแต่เจ้าหน้าที่ไม่นิ่งเฉยนะ
ไม่ได้มีการดองไลน์ด้วยก็ไล่ตอบทุกข้อความนั่นแหละ
ใครใครก็อยากกลับบ้านเท่านั้นแหละแต่มันก็ไม่ได้แย่แบบที่คิดไว้ตอนแรกจริง
ปลขอโทษที่ไม่มีรูปอาหารครับลืมถ่ายก่อนกินผมหิว
ปลสองยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่เหมือนที่สุวรรณภูมิ

คนที่ถูกกักตัวเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่า

ก็มีกับข้าวให้กินสามมื้อนอนสบายมองไปเห็นวิวทะเล
คนอยู่โรงแรมก็นอนดูทีวีกันไป

อย่างที่บอกเขาต้องประจำทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนทหารเรือกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
เป็นผู้จัดสถานที่อาคารรองรับผู้กักตัวที่สัตหีบนะคะ

มีสาวไทยที่เดินทางกลับมาจากนิวยอร์ก

จะให้ไปนอนสัตหีบสิบสี่วันไม่ไป

อนุญาตนะคุณผู้ชมขออ่านตามโพสต์เขา
เขียนว่ากระจอก

ลงในโพสต์ของตัวเองแล้วก็เขียนต่อเอาไว้ตอนท้าย
บอกว่าทุกคนทุกภาคส่วน

แล้วคุณรับผิดชอบอะไรกับสังคมบ้าง
นะคะซึ่งการเตรียมอาคารรับรองเนี่ยก็มีทั้งการทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้ออาหารการกินก็พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกคนก็สวมชุดป้องกันโรคอย่างแน่นหนา
คือเตรียมความพร้อมให้หมดทุกอย่างจริง
สำหรับคนที่จะเดินทางกลับมา
เพราะรู้อยู่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศมันอยู่ไม่ได้
เพราะต่างประเทศเขาก็ไล่คนที่ไม่ใช่คนประเทศเขากลับมาเหมือนกัน

กลุ่มเสี่ยงติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะก็จะเป็น
อาคารรับรองที่อ่าวดงตาในฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ ซึ่งตรงนี้เคยเป็นที่กักตัวคนไทยที่กลับมาจากเมืองอู่ฮั่นในช่วงที่ระบาดแรกๆด้วย
มีทั้งหมด หก อาคารด้วยกันตั้งแต่อาคารหมายเลข สาม ถึงอาคารหมายเลข แปด นะคะ หนึ่งอาคารจะมีห้องพัก ยี่สิบเก้า ห้อง
รองรับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่กักตัวอยู่จะนอนกันห้องละสามคน
แต่เขาก็จะจัดวางมุมเอาไว้ให้แยกกันไม่ได้ใกล้ชิดกันครับแบ่งผู้ชายส่วนผู้ชายผู้หญิงส่วนผู้หญิง
ส่วนใครที่มาเป็นแบบครอบครัวมีลูกเล็กก็ต้องขออนุญาตจากคุณหมอเป็นกรณีกรณีไปว่าจะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้หรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นด่านหน้าในการรับมือกับโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องสู้ศึกอย่างหนักเลยก็คือทีมแพทย์พยาบาลคุณหมอต่างๆ
โซเชียลก็มีการแชร์คลิปนะคะว่าเนี่ยกว่าที่คุณหมอเนี่ยจะเข้าไปดูแลหรือไปตรวจคนไข้คุณหมอต้องทำอะไรบ้าง
เนี่ยค่ะ ต้องล้างมือก่อนในทุกๆขั้นตอนที่ต้องการสวมชุดเนี่ยคุณหมอต้องล้างมือ แล้วก็จะต้องสวมชุดที่เขาเรียกว่า ครับ
ในคลิปเขามีเสียงคุณหมอไหมตอนล้างมือเนี่ย อืม
ต้องใส่ทีละชิ้น แล้วก็ล้างมือทุกชิ้นที่จะจับ
กว่าจะไปดูแลเราได้นะ ถูกต้องค่ะ